คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ปฐุมธานีค่ะมีผู้ชายชาวเมียนมาคนนึงนะคะ
คลุมคลั่งทำลายทรัพย์สินแล้วขึ้นไปอยู่บนหลังคาที่ศูนย์ซ่อมรถ
ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมทำทุกอย่างพี่อุ๋ย
ครับร้องเพลงให้เต้นปรบมือแบบทำหลายอย่างมาก
จนชายคลั่งคนนี้ไม่รู้เพลินหรือยังไงนะ อืม
ถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นเหลือกางเกงในสุดท้ายควบคุมตัวไว้ได้นะคะ

เฮ้ยไป มานี่เล่นล่างกว่า
ยืนยืนเต้นดีกว่ายืนเต้นดีกว่า ยืน
โอ้โหพี่อุ๋ยเจ้าหน้าที่มากันเยอะมาก

ส่งเสียงเชียร์ปรบมือร้องเพลง
ให้เขาปรบมือตามโยกตามเพื่อจะควบคุมตัวเอาไว้

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่นี่ช่วยกันจับ
แล้วข้างล่างมีเบาะลมรองอยู่ไงคะ
นี่นี่นี่
และสุดท้ายควบคุมตัวเอาไว้ได้ค่ะ
กู้ภัยในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะคะ

เพื่อช่วยกันควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้ล่ะค่ะ
พนักงานรักษาความปลอดภัยของศูนย์ซ่อมรถยี่ห้อหนึ่ง
ไปแจ้งตำรวจตำรวจสพคูคศ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยด้วยนะคะว่ามาช่วยหน่อยเถอะ
ผู้ชายคนนี้อยู่ดีปีนไปบนหลังคา

เรียกให้ลงมาใหม่ลง
เรียกเท่าไรก็ไม่ลงเหตุ
มืดจนเกือบเก้าโมงอะค่ะหลายชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่โอ้โหใช้หลายวิธีมากชวนคุยก่อนแล้ว เอาข้าวเอาน้ำขึ้นไปให้ก็ด้วย
ด้านล่างก็เตรียมพร้อมเอาเบาะลมมากาง

แล้วผู้ชายคนนี้เขาเต้นด้วยนะเขาลุกขึ้นเต้นด้วยนะคะ
แล้วถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นเหลือแต่กางเกงใน

กลัวเหลือเกินกลัวจะถอดกางเกงในด้วย

ให้มาลงมาที่เบาะลม

กว่าจะพาขึ้นรถกระบะของตำรวจได้
ทุลักทุเลจริง

เป็นชาวเมียนมาอายุสี่สิบเก้าแล้วค่ะ

ก็เลยต้องปีนหลังคาศูนย์ซ่อมรถ

นี่ต้องหิ้วไปแบบนี้เลยพี่อุ๋ย

เขาไม่ยอมอยู่นิ่งเลยอะ
ขึ้นรถกระบะแบบนี้

สุดท้ายก็ต้องนำตัวไปโรงพักนะคะ

คลุ้มคลั่งยาเสพติดยาบ้าอะไรหรือเปล่า
ก็ไปตรวจปัสสาวะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่มีสารเสพติดในร่างกายอะค่ะ

มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรว่า

แต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาผู้ชายคนนี้
ในโกคนนี้แอบหลบหนีเข้าเมือง

ข้อหานี้แหละค่ะแล้วก็ต้องผลักดัน
ส่งกลับประเทศต่อไปค่ะ